หลังจากที่ออกมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนให้ช่วยตามหาลูกสาวนะคะล่าสุดค่ะ

เนสติดต่อกลับมาแล้วบอกว่าปลอดภัยดี
ที่หายไปเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนที่จังหวัดทางภาคใต้
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก็จอดเอาไว้ที่บ้านคนรู้จัก
ในพื้นที่อำเภอสามร้อยยอดนั่นแหละ
เนสก็บอกว่าเดี๋ยวให้แม่ไปเอารถกลับมาไว้ที่บ้านหน่อย
ก็คุณพ่อบอกว่าก็ดีใจที่รู้ว่าลูกสาวปลอดภัยดี
คุณพ่อฝากขอบคุณตำรวจทั้งโรงพักสามร้อยยอดแล้วก็โรงพักสามกระทายนะคะ
รวมถึงสื่อมวลชนด้วยที่ช่วยการติดตามจนสามารถติดต่อกับลูกสาวได้ค่ะ อืม
เช้าวันนี้ดูเหมือนว่าหลายพื้นที่มีหมอกลงอากาศเย็นนะฮะไม่น่าเชื่ออย่างคุณนุชเองก็ส่งมาบอกว่านวนครหมอกลงตอนเช้าอากาศเย็น